เข้าพระเสาแทรกค่ะชวนชอบไปด้วยนะ
ทำบุญสลากกระพัดเรียนอ่านถูกใช่ไหม ถูกต้องครับ
บอกหน่อยสลากพัดคืออะไร สลากพัด
ก็คือว่าการที่ญาติโยมเนี่ย
ในวัดบางวัดเขาจะมีธรรมเนียม
ซึ่งแต่ละวัดจะไม่เหมือนกันแล้วแต่นิกายด้วยนะฮะ
ก็คือสมมุติเราจะเอาทุเรียนไปถวายพระต้องทำสลากแล้วก็ให้พระท่านจับ

รูปไหนจับได้เลขอะไรก็เอากองนั้นไปถวายรูปนั้น
เหตุผลต้องทำแบบนี้เพราะว่าจะได้ไม่มีการเลือกปฏิบัติ
สมมุติว่าคุณเนี่ยมีลูกไปบวชอยู่ที่วัดนี้คุณก็จะถวายแต่องค์ที่เป็นลูกของคุณ
แล้วองค์ที่ไม่มีญาติก็จะไม่มีอาหารฉันเลย
ก็เลยเป็นการต้องทำเป็นสลักพัดในวันพระ
เพื่อความเท่าเทียมกันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าช้านะคะถูกต้อง ถูกต้อง
และจะบอกว่าสลากพัดที่เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมวัดศรีจำปา
ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

ฮิ้วปินโตอาหารคาหวานพร้อมกับทุเรียน
มาจัดสลากกระพัดอย่างที่คุณบอก
ที่สาราการประเรียนมีทั้งหมอนทองหลงลินลับแหล่
โอ้โหคัดมาพิเศษใหญ่
เนื้อแน่นสุกห่ามกำลังดี แต่ แต่ไม่ได้ปอกให้พระ นี่กลิ่นลอยมาเตะจมูกฉันแล้วนะ
ของชาวตำบลบ้านตึกที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทุกหมู่บ้าน
ก็ไล่เรียงกันไปแล้วค่ะไล่เรียงกันไปจนครบทุกวัดทุกหมู่บ้าน
เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดสุโขทัยนะที่มีการทำสลักกระพัดทุเรียนแบบนี้
เมื่อถวายทุเรียนกับพระสงฆ์เสร็จแล้วส่วนที่เหลือก็จะนำมาปอกแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน
ได้กินกันทุกถ้วนทั่วอร่อยกันทั่วถึงทุกคน
ทุเรียนก็จะหอมฟุ้งไปทั้งวัดแบบนี้
เบาหวานด้วยระวังเรื่องของสุขภาพด้วย
แต่ว่าบางวัดเขาก็จะไม่ทำแบบนี้บางวัดก็จะถวายรวมกันก็ฉันรวมกันเลย